หรับพีคพัทรัสยาและตอสสินะ
ล่าสุดเขาควงกันไปทัวร์ยุโรปกระชับความสัมพันธ์คุณ
หวานขนาดนี้จะประกาศข่าวดีเลยหรือเปล่าคะ

คือช่วงนี้แบบเหมือนพี่ก็อยากทำงานให้เยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเหมือนแบบมีแบบโอกาสดีให้พีคทำอะไรสนุกเยอะ

เราก็โตกันแล้วมันก็จะมีการคุยกันบ้างอยู่แล้วนะคะ

เหมือนรอให้มันถึงจังหวะของมันอะไรอย่างนี้